อันนี้ท้ากันหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ว่าจับได้
ล้อมจับหนุ่มปืนดุบุกไล่ยิงในจ้าง
แต่ก่อนหน้านั้นเหตุการณ์ก็คือนะครับ
คือในจ้างเนี่ยอ้างว่าจับได้
เฮ้ยอมเงินเหรอ อมเงินเหรอ
อมเงินเหรอเท่านั้นลูกจ้างโกรธครับ
มากล่าวหาเขาแบบนี้เขายิงนายจ้างแล้วหนีไปซ่อนตัวอยู่ครับ

ตัวเองคือเมียเรียกครับ
เรียกนายจตุพบบังศรีอายุสามสิบเก้าปีเป็นคนก่อเหตุนะ
ตำรวจก็ต้องไปช่วยกันเจรจาเกลี้ยกล่อม

คือไปยิงเขาแล้วไงไปยิงนายจ้างแล้วหนีนะครับ
ข้ามจังหวัดมาพักอยู่ในรีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับ
ที่อำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
กระทั่งนายจตุภพเนี่ยมีท่าทีอ่อนลงแล้วก็ยอมออกมามอบตัวในที่สุดครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับ
ในพื้นที่บ้านกอกตะบนแม่ลาวอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวครับ
พยาวแต่หนีไปเชียงรายนี่ครับผู้ก่อเหตุ
นี่ครับห้าโมงครึ่งตอนเย็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดเมษายน โอ้โหเนี่ยครับในคลิปจะเห็น
จตุพรนะครับผู้ก่อเหตุนะครับรถกระบะสีเทามาจอดใช่ไหมนะครับ
มีผู้ชายคนที่ถูกยิงนี่แหละครับโอ้ยิงแล้ว
คือนายชัยชนะพัฒน์สมุทรอายุห้าสิบหกปีสวมเสื้อลายสก๊อตนั่นแหละ
โรมรันพันตูกันต่อยกันวิ่งหนีกันวิ่งรอบรถกันแบบนี้ครับ
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งจากนั้นนายชัยชนะก็วิ่งหนีเข้าไปในร้าน
นะครับเป็นร้านค้าส่วนนายจตุภพคนก่อเหตุก็ขับรถกระบะออกไปครับคุณผู้ชมครับ
ตอนไปยังชี้ปืนขู่อยู่นะอืม
นายชัยชนะถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านซ้าย ครับ เออ เออเออนั่นแหละนั่นแหละ อ๋อเหมือนเห็นจังหวะเขากุมๆไว้ อะ
รีสอร์ทที่ผมบอกอยู่ที่เทิงเชียงราย
เมียต้องไปเกลี้ยกล่อมให้ยอมมอบตัว

รับจ้างกรีดยางในสวนยางของ
ที่โดนยิงเนี่ยมีศักดิ์เป็นอานะแล้วเงินที่ขายน้ำ
ก็ขับรถไล่ตามจนมาถึงที่เกิดเหตุยิงนะครับที่หน้าร้านค้า
ส่วนไอ้ปืนสั้นแบบไทยประดิษฐ์ที่ใช้ก่อเหตุโยนทิ้งระหว่างทางที่หนีไปแล้ว
ตำรวจควบคุมตัวนายจตุพบนะครับ
นำส่งพนักงานสอบสวนสพเชียงคำ
จังหวัดพยาวท้องที่เกิดเหตุเพื่อดำเนินคดี
แจ้งข้อหาพยายามฆ่าแล้วก็ข้อหาตามพรบอาวุธปืน
ส่วนคนเจ็บที่ยิงเข้าหน้าอกซ้ายเป็นไงฮะเป็นยังไงครับ
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วครับ
เคราะห์ดีจริงครับเคราะห์ดีจริง